สั่งล็อกดาวน์นะฮะเพราะว่าไปเจอหนึ่งคนนะครับที่ตอนนี้

ผู้ชมครับฝ่ายปกครองของอำเภอพบพระ
เพื่อเฝ้าระวังดูอาการแล้วนะครับว่าจะมีเชื้อหรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับผู้ป่วยคนนี้เป็นชาวเมียนมานะครับเป็นผู้ชายอายุสี่สิบแปดนะครับ มาอาศัยอยู่ที่แคมป์แห่งนี้นะครับ นานแล้วนะแล้วก็มีประวัติเดินทางออกไปนอกแคมป์ เบื้องต้นเนี่ย พบว่าชายคนนี้ได้ลักลอบออกไปทำงานที่บ้านป่าคาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรด้วย นะแล้วก็กลับมาเข้าแคมป์อุ้มเปี้ยมที่ตากเนี่ยเมื่อสี่พฤ
ศจิกายนสองห้าหกสาม พอกลับมาถึงแคมป์ มีอาการอ่อนเพลียนะไปนอนพักที่บ้านนะครับที่อยู่ในแคมป์นี่แหละนะครับในพื้นที่แคมป์แล้วไม่ได้ออกไปไหนจากนั้นมีไข้ แล้วก็มีอาการเหนื่อยหอบเนื้อตัวซีด กระทั่งสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ

พบว่าไข้สูง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ค่ะ

แล้ววันที่ยี่สิบพฤศจิกายน

เบื้องต้นพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คือห้ามเข้าห้ามออกเลยตอนนี้

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตอนนี้ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอดแล้วนะครับ

ทางจังหวัดให้ไปเพิ่ม

เพลง แบบลวดหนามแบบโอ้โหแบบใหญ่ๆเลยแบบที่เราเห็นเนี่ยที่เขามาใช้ตอนนี้นะในที่ชุมนุมหลายๆที่นะฮะแบบ เอาให้แบบใครมาลักลอบเข้าออกไม่ได้เลยอะนะแล้วจัดชุดลาดตระเวนนะครับป้องกันคนลักลอบเข้ามาในพื้นที่
ด้วยแล้วก็สั่งล็อกดาวน์หมู่บ้านนี้ด้วยนะครับ
ห้ามเดินทางไปมาข้ามหมู่บ้านในศูนย์อพยพด้วย
เพื่อควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ได้
ในศูนย์พักพิงเองเนี่ย ตอนนี้ก็ได้มีการล็อกดาวน์นะครับ
ใน จุดซึ่งข้างในศูนย์พักพิงเนี่ยซึ่งมีอยู่จำนวนคน
อยู่ประมาณสัก เก้าพันห้าร้อย คนเนี่ยนะครับ มันก็แบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับ
เป็นหมู่บ้านเป็นโซนเป็นโซน เราได้ทำการล็อกดาวน์ในโซนที่จำเป็นนะครับ
ข้ามออกจากตัวบ้านพักอาศัยเขาเองนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี
รวมถึงในถนนทั้งในถนนหลักถนนรองนะครับ
ด่านจุดสกัดด่านตรวจต่างขอให้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะครับ
แล้วก็ตรวจตาคนที่อาจจะลักลอบเข้ามาแล้ว
ข้อมูลล่าสุดจากผู้ราชการจังหวัดตากนะครับทุกผู้ชมครับ
จากการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าตรวจแบบเชิงรุกนะฮะ
ของคนที่อยู่ในศูนย์กว่าร้อยคนเนี่ยผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ
ก็คือไม่พบเชื้อนะก็เหลือเจ็ดคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับชาวเมียนมาคนนี้
ที่ต้องรอผลนะครับแต่ว่ากักตัวไว้แล้วนะครับ
ควบคุมได้นะฮะศูนย์พักพิงอีกสองแห่งของจังหวัดตาก
ที่อำเภอท่าสองยางกับอำเภออุ้งผาง
ตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้ผู้ว่าตากยืนยันนะครับ
แล้วก็ได้เพิ่มมาตรการป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างเข้มข้นแล้ว
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่ยังอยู่ในไทยทั้งหมดนะฮะที่จะเดินทางเข้าออกมาจากจังหวัดตากนะครับ
ท่านที่จะไปทำธุระหรือว่าไปเที่ยวที่จังหวัดตากเนี่ยทางจังหวัดตากขอยืนยันว่ามั่นใจได้นะฮะ
ยังไปเที่ยวได้ตามปกตินะครับเขาควบคุมให้อยู่ในศูนย์ผู้ลีภัยได้
ส่วนที่เมียนมาเนี่ยเบื้องต้นนะครับที่เมียนมาตอนนี้ต้องสั่งปิดเมืองเจ็ดแห่งนะครับ
ห้ามประชาชนออกนอกบ้านอย่างเด็ดขาดเพราะตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเมียนมาเนี่ย
ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแบบเป็นจำนวนมากนะครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมที่เมียนมาเนี่ย เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบห้า คนนะฮะ
เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับนี่เป็นข้อมูลณยี่สิบพฤศจิกายน
ส่วนบ้านเราที่ไทยเนี่ยผู้ติดเชื้อก็ สามพันเก้าร้อย กว่านะฮะ
แต่ว่าเป็นเฉพาะในประเทศเราแค่ สองพันสี่ร้อย นะฮะ แล้วก็รักษาหายละ สามพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ
ค่ะ เรื่องของโควิด สิบเก้า ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ยังเป็นสิ่งที่ยังไม่ควรปล่อยปละละเลยนะ